ไกลมากคุณดูที่พังงานี่

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันเลย
ไปดูบรรยากาศหน่อยคุณเห็นไหมดิฉันเอากล้องดิฉันส่องอะเนี่ยเออ
ลองไปต่อกล้องคุณส่องไกล
โอ้โหไกลถึงบ้านคุณเลยนะคุณทำอะไรดิฉันรู้หมดเลย
ลงใต้กันเลยทีเดียวไอ้นี่เขาทำอะไรกันครับเนี่ย
เขาแห่กระจาดศาสตร์เดือนสิบนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่แบบสนุกสนานอลังการมากนะ
นี่คือที่สนามกีฬาอำเภอกระโปงตำบลท่านาอำเภอกระโปงจังหวัดพังงานะคะ
ชาวบ้านค่ะเขาร่วมกันจัดงานแห่กระจาดในงานศาสตร์เดือนสิบ
สำหรับการแห่เนี่ยชาวบ้านเขาจะยกแบบเนี่ยมีการทั้งทั้งโยกทั้งหมุน
แล้วอันที่เขาแบกเนี่ยค่ะเนี่ยเขาเรียกว่ากระจาด
ภายในเนี่ยนะจะมีอาหารแล้วก็มีขนมเดือนสิบมีผลไม้ต่างด้วย
ประเพณีเนี่ยเขาจะใส่เอาไว้ในกระจาดแล้วก็จะต้องใช้คนหาม
อย่างน้อยเนี่ยแปดคนขึ้นไป ใช่เห็นไหมเห็นไหมเต็มเลยเต็มเลย แปดคนขึ้น
หลังจากแห่กันเสร็จก็จะนำข้าวของในกระจาดไปถวายวัด
เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
ร่วมกันสืบทอดมาอย่างช้านานแล้วและปีนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นในช่วง
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคมแล้วเขาบอกว่ามีกระจาดในงานเนี่ยนะที่มาร่วมงานเนี่ย
เขานำของดีประจำตำบลที่เป็นเอกลักษณ์ออกมาโชว์ในขบวน

น้องใบตองผมขอยืมไอ้ที่ส่องหน่อยได้ไหม

ไปส่องดูส่องดูรถรถดำขบวนมันสวยดี

เนี่ยให้ดูบรรยากาศกันแบบนี้เห็นไหม
กล้องดิฉันนี่ส่องไกลถึงพังงานี่เป็นไง
โอ้โหเน่เอาภาพมาให้ดู